พ่อแม่ที่ศรีสะเกดครับเดือดร้อน
ลูกชายอายุสามสิบเจ็ดแล้ว ไปทำใบขับขี่ อืม อา อืม
เดือดร้อนไง นั่นดิ ก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ได้ใบขับขี่หรอหรือยังไง
ก็ไปหกวันแล้วยังไม่กลับบ้านเลย เฮ้ยไปขับขี่อะไร
ไปทำนานขนาดนั้นพี่ สิบหกวันด้วยขออภัย
สิบหกวันแล้วยังไม่กลับบ้านเลยนายสมานสิบสิมมานะครับ
อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านซำเมง
ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันธรรักษ์ศรีสะเกดครับเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาไกรทองอายุสามสิบเจ็ดปี
ลูกชายบอกแม่บอกแม่ผมออกไปทำใบขับขี่นะเออไปดีนะลูก
โดยมีเพื่อนรุ่นน้องนะขี่รถจักรยานยนต์มารับจากบ้านไป
กระทั่งช่วงเย็นอ้าวเย็นวันเดียวกันนะนะยังไม่กลับ
ยังไม่กลับเลยพอสอบถามเพื่อนรุ่นน้องที่ไปส่งลูกชายก็บอกว่าอ๋อ
แม่ผมไปส่งผมไปส่งเพื่อนที่สถานีขนส่ง
แล้วลูกแม่ก็บอกกลับเลยกลับเลยเดี๋ยวกลับเองหลังจากนั้นนะครับ
คุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวก็พยายามโทรศัพท์หาลูกชาย
ติดต่อไม่ได้ครับนะครับพอถามไปตามตามบ้านญาติบ้านเพื่อน
นะครับก็ไม่มีใครเห็นลูกอีกโอ้โหเป็นห่วงมากเลย
แจ้งความไว้แล้วที่สพบึงมรูฮะ
นายจิรชาติพรมโสภาคนนี้เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะ

ความมาหาผมทางเฟซเออเออว่ายังไงเขาร้อนใจกันอยู่
ขอให้ช่วยพาไปส่งที่สถานีขนส่งในช่วงเช้าวันเกิดเหตุ
จากนั้นก็ให้เงินเขาร้อยหนึ่งแล้วบอกให้กลับได้เลย
หลังจากนั้นไม่ได้คุยกันอีกเลยเหมือนจ้างไปส่ง
ตำรวจส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่นะครับตามหาตัวแล้วนะครับ
แต่ยังไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมถ้าใครเห็น
ถ้าใครเห็นนะครับนี่คนนี้นะคนนี้นะ คนนี้ นะครับ

ที่หายไปชื่อไกรทองนะอายุสามสิบเอ็ดปีครับ